หยีก่อนหยองลูกหยีนี่ตลกคนดังระดับนายกนะนายกสมาคม
สุดฮะเดินตามรอยให้หลับตานึกภาพของป๋าเทพป๋าเทพโพงามก่อนหน้านั้นมีการพูดค่อนข้างร้อนแรงแล้ว
ถ้าพูดกันแบบกลางๆเลยนะผมเกิดมา จนอายุขนาดนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนายกคนไหนนะที่มาโดนด่าทอเสียดสีเสียดทานแบบรุนแรงมาก
ทั้งที่วิกฤตโลกนะฮะมันเป็นกันทั่วโลกนะฮะ ประเทศไทยเรายังโชคดีเยอะแยะเรายังมีสมุนไพรได้ดูแลกันเองบ้าง
ไอ้เตียงมันไม่พออยู่แล้วล่ะครับ

คนติดโควิดมันมีอยู่หลายประเภทนะ
มีหลายประเภท ประเภทหนึ่งก็ประเภทประมาท
อีกประเภทหนึ่งเนี่ยมาใหม่เลย

ผมก็ยังหมั่นไส้รัฐบาลเลยนะ

รอให้พวกนี้เหิมเกริมกันทำไมอะ
รอให้มันมาเหิมเกิมมาด่าล่อพ่อด้อแม่
และแม่งพูดบิดเบือนความจริงทั้งหมด
แล้วใครอยู่เบื้องหลังม็อบนี้ก็รู้อยู่แล้ว

ความดีความงามเขาไม่มีเลยเหรอ

เขาเป็นทหารที่จงรักภักดีกับแผ่นดินมาโดยตลอด
มึงอยากเลือกตั้งมากมึงทนไม่ได้เหรออีกปีเดียวอีกปีกว่าๆเนี่ยมึงได้เลือกแล้วอะ
มึงก็ไปทำความดีที่มึงแย่งกันทำความดีมึงแย่งกันสิ เจ็ดไหม เอ้า ไม่จำเป็นต้องอ่านเลยฮะ ข่าวนี้เนี่ยถ้าหากไปฟังคลิปเต็มๆนะขนลุกเลย ร้อนแรงมากฮะร้อนแรงขนาดไหนคือบอกตั้งแต่โตมาอายุขนาดนี้ผมไม่รู้ว่าอายุพี่หยองเท่าไหร่แล้ว หลักหกแล้วไหมหลักห้าหลักหกแล้วล่ะ ไม่มีนายกคนไหนโดนคนด่าได้ขนาดนี้แล้ว อ่านต่อดิ อ่านต่อเงียบทำไม เออ อืมเออค่ะ
อดทนชมชมอดทนได้ถึงขนาดนี้แล้วปล่อยไว้ทำไมปล่อยเอาไว้ทำไมขนาดนั้นนะฮะ
ถึงขั้นมีการด่าคนที่มีการกดดันดาราให้ออกมาคอเอาท์ด่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ด่าม็อบที่ออกมาด่าคนรุ่นใหม่ว่าเป็นพวกจัดตั้งขึ้นมา และด่าถึงขั้นพวกล้มเจ้าอะพูดถึง
เรื่องนี้เลยนะฮะนี่คือความร้อนแรงที่เกิดขึ้นของพี่หยองลูกหยี
ตามมาติดติดกับป่าเทพโพงามถือว่า top form อีกคนหนึ่งฮะ
พี่หองลูกหยีเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เรียกชื่อจริงของแก
จงรวยสมจิตนา เคยเป็นอดีตนายกเพิ่งเป็นเนี่ยเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยเป็นอดีตนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
แล้วลาออกไปลาออกไปเพื่อจะไปลงสนามเลือกตั้ง
จะไปลงสนามเลือกตั้งของเขตสี่จังหวัดลบบุรีในนามของพรรคประชาธิปัตย์ฮะ

รอบนี้พี่หยองลูกหยีกลับมาอีกทีถือว่าท็อปฟอร์มเหลือร้ายจริงๆฮะ
ไม่รู้รอบหน้าพี่หองก็ลงอีกเปล่า
ถ้าหากใจมันเป็นแบบนี้แล้วยังไงก็ต้องสู้ต่อ
ครับ นะฮะ เดี๋ยวเราดูนะคะ